ส่วนอีกหนึ่งคนนี่ก็เป็นสายมูเตลูเหมือนกันสำหรับพี่จอยชวนชื่นนะจ๊ะพี่จอยเนี่ยปกติก็ต้องมาลุ้นเหมือนกันแหละ
ต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยนะคะก็จะต้องมาลุ้นโชคจากการซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
งวดล่าสุดก็มีมีอะไรรู้ไหมคะตัวเงินตัวทอง
จอยบอกมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้านแถมตัวเองเนี่ยก็นับถือพ่อพญานาคด้วย
งานนี้พี่จอยจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรแล้วมูเตรูแบบนี้ดวงจะปังไหม

ไม่รู้เหมือนกันนะจราเข้น้อยเข้ามาเดินอยู่แถวบ้าน
ก็บอกให้เฮงรวยนะบอกให้ถูกหวยนะ
บอกให้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ยให้ถูกหวยให้ถูกหวยจะได้เอ่อ
ช่วยเราในช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพญานาคอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กราบไหว้ขอพรขอให้มีอะไรทำตอนนี้เท่านั้นเอง
ส่วนมากพี่มันเหนื่อยเราจะได้ เงิน แต่ ก็มีไหว้ปกติแล้ว
ปกติตามตามความเชื่อก็ไหว้ปกติเป็นความเชื่อค่ะใครเชื่อก็เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เราก็ไหว้กราบไหว้ไปสักวันท่านก็คงเห็นท่านก็คงให้พรเราเองแหละ
อย่างที่บอกมันเป็นความเชื่อเขาว่ากันว่าตัวเงินตัวทองมาแถวบ้านเข้าบ้านเนี่ยจะมีเงินมีทอง
แต่ก็นั่นแหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ